ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ได้ครับ
ตกใจ ลุ้นแทบแย่

ตอนแรกตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจ

เจริญทุกคนค่ะคุณ นะคะ

จะเข้าไปในบ้านเขายังไม่ให้โอกาส ต้องอยู่หน้าบ้าน อ๋อเขายังให้ โอกา

ของคุณชัยโยธนาวัฒน์
เพลงนี้ได้โรบินฮูดมาทำคำร้องทำนองให้
แล้วก็ดนตรีก็ได้คุณธนารักษ์พงสังมาทำดนตรีให้
ความรู้สึกของเป๊กกับความรู้สึกของคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะไม่แตกต่างกัน
ตอนนี้หัวใจคุณผู้ชมมีสี่ห้องต้องเปิดรับ
เปิดรับเลยเขามาด้วยความน่ารักและกล้าหารชาญชัยอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน
มา ถ้ากล้าหารแบบนี้พร้อมสำหรับเพลงที่สองหรือยัง

นะครับเพลงที่สอง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

ขึ้นมาเนี่ย ที่มุมปากด้วย

กับเพลงที่แล้วเพลงนี้อันไหนยากง่ายกว่ากันครับ
ถ้าตัวผมนะเปรียบเทียบกับตัวผมนะ
เป็นเพลงลูกทุ่งแบบว่าลูกทุ่งจ๋าอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่ค่อยจ่าเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ดูแบบยาก

แต่ก็เคยร้องอยู่แต่นานเหมือนกัน
คุณหนุ่ยตรงไหนที่น่ากลัวสุดของเพลงนี้

มันก็ ขึ้นขึ้นขึ้น เหมือนกันไงขึ้นมันจะเป็นยังไงคะ
ขึ้นเนื้อเหมือนกันแต่ว่าท้ายไม่เหมือนกัน
ถ้าบอกได้ให้คุณบันเจิดระวัง
คุณหนูอยากให้คุณบันเจิดระวังอะไรในเพลงนี้ถ้าจะเล่น
ระวังที่จะไม่ใช้ตัวช่วยครับ

ณาใช้เลยแนะนำจากเพื่อนหนุ่ย
ผู้ค่ำวอร์ดนั่งอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว

ครับเพลงนี้ใช้ศาสตร์เยอะครับ ต้องใช้ศาสตร์

ผมวิเคราะห์ดูแล้วนี่เขามีความมั่นใจ
แล้วก็มีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะ
เจิดเอ้ยจัดจะเนิดเวยบ่ตาแอ
เป็นไงคะพี่เจิด

เดี๋ยวไม่รู้เนื้อเดี๋ยวหันไปมองตรงนู้นอาจจะนึกออก

คุณคะนี่เมียหรือบรรยัตยางคะ
ตอนนี้เนี่ยคุณบันเจิด
คุณบันเจิดมีอยู่แล้วห้าพันบาท
ในกระเป๋าแน่นะฮะ
ที่จะเอาไปให้คุณนาเก็บเนี่ยมีแน่ตอนนี้ห้าพันบาทถ้าร้องแล้วร้องผิดในเพลงที่สองเหลือ สองพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าร้องถูกในเพลงที่สองรับหนึ่งหมื่นบาท ตัวช่วยยังมีอยู่เหมือนเดิม
ตัดสินใจเอาให้ดีจะใช้หรือไม่ใช้แต่ตอนนี้มาบอกก่อนนะครับคุณบันเจิดฟังไปแล้ว
โทรเพลงที่สอง จะเล่นหรือจะหยุดครับ
ห้าพันบาท ตอบว่า เล่นครับ เล่นครับ แน่นอนนะเล่นแน่นอนเพราะว่าตัว

อันนี้แหละวินาทีที่อยากจะลุ้นกันนะฮะกลัวเหลือเกินว่าผู้ชายคนนี้จะไม่ใช้ตัวช่วย
ดูการตัดสินใจของเขานะครับว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร
แต่เมื่อเขาตัดสินใจแล้วเราก็เป็นแรงเชียร์ให้เขาด้วย

เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันคุณบันเจิด จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
เชื่อทางโน้นทางโน้นกากบาทมาอีกแล้ว

คอรมอ คอรมอเขามีคอรมอ

เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณ กลัวจะไม่ถึงเพลงที่สามแล้วสิเนี่ย เอาไปใช้เพลงที่
เอาเพลงนี้ให้รอดก่อนเถอะ นะ สิ

จะรับหนึ่งหมื่นบาทหรือสองพันห้าร้อยบาทเท่านั้น

คุณบัญเจิดต้องร้องให้ถูกต้อง

มาดูกันนะครับว่าคุณบันเจิดจะทำได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมา

คะ

กจากราตอนชะตาของพี่
ตกค่ำ กลับบ้านตอนค่ำ
เห็นเพียงห้องเปล่าใจหา
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้
โทเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม
ความรักจึงล่ม

หวังเธอเป็นยา
รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่
ก็มีให้เพียงครึ่งทาง

เหมือนดังน้องตั้งตารอ
อนาคตเริ่มหักงอ

คงไม่มีหวัง
เจ้าของอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง
เหมือนเรือที่ลอวันลม
กแฟนตีจาก
มองห้องยามยาก
ไม่มีแม้เศษเส้น
ติดหมอนให้พี่กอดดมแต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จมขาดคนดู
ก็ร้องออกมาได้ดีนะฮะน้ำเสียงนะฮะไม่สั่นเคลือไม่ประมานะฮะเป็นไงครับคุณบันเจิดร้องไปแล้ว โล่งเลยนะฮะคุณหนุ่ยคิดว่าคุณบันเจิด โล่งออกเยอะเลยครับ

ตั้งแต่คุณหนุ่ยแบบว่าแบบว่าช่วยเราคิดช่วยเราแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเยอะที่สุดเลยนะการให้คะแนนนะ

เช็คให้เลยคุณดีเจล่ะครับ

แต่ว่าจะเป๊ะไม่เป๊ะก็อยู่ที่คุณป่า
ขอให้ประสบความสำเร็จเอาใจช่วยครับ

ได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้

และเพลงที่สอง

ร้อง
คุณบรรเจิด
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่ง